คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินข่าวว่า
มีคู่รักดาราหลายคู่เขาเลิกกันนะคะ

เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกค่ะ

พี่ปิ่นเกดมณีพี่สาวที่น่ารักของพี่แจ๊กกะลินนะคะ

ก็เปิดใจนะคะยอมรับว่าเลิกกันแล้วแหละ
จบชีวิตคู่กับพี่เจ

หลายคนเป็นห่วงว่าพี่ปิ่นทำไมผอมจัง

แล้วก็พี่ปิ่นบอกว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เวลาเครียดก็อาจจะ นอนนอนไม่พอหรือว่าทานไม่ลงมันก็มีบ้าง
แต่ว่าตอนนี้ปิ่นกำลังบิ้วให้กลับมาแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวกำลังรับงานแล้วค่ะ

แล้วก็ รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำก็โอเค ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเรา เป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก นะคะพี่ปิ่นยังสวยเสมอเดี๋ยวกลับมาเล่นละครแล้วค่ะ ใช่ค่ะส่วนเบสรักวนีนี่ก็ออกมา

ที่เห็นลงรูปเซ็กซี่นี่หนูไม่ได้ประชดใครนะคือคนมันสวยอะอยากลงอะไรก็ได้ป่ะแล้วพอถามเรื่องของในบ้าน
ฝ่ายชายเก็บไปเออมันยังไงทีวงทีวีอะไรแบบเนี้ยแล้วมีคนมาจีบเบสหรือยังงานนี้จะมีหลุดหรือเปล่าลองไปฟังดูค่ะ

อาการอย่างนี้มีไม่มีคนรู้ใจแจ๊กกะลีน อุ้ยไม่กล้าพูด
ไม่รู้แต่ว่าคนคุยต้องมีแน่
เออปิดท้ายมะปางอลิสาค่ะ
ที่เจออาถรรพ์รักเจ็ดปีเลิกกับโอบนิธิแล้วนะ

ตอนนี้ค่ะสภาพจิตใจเธอค่อยดีขึ้น

แต่ไม่ใช่หนุ่มบุรีรำที่ตกเป็นข่าวนะจ๊ะไม่ใช่
คนนี้นะพร้อมยืนยันว่าตอนนี้ที่เลิกนั้นไม่ใช่เพราะมือที่สามแน่นอนค่ะ ค่ะอืม เราตกลงกันสอง

แล้วบอกเลยว่าปีกระต่ายปีนี้เนี่ย
มาครึ่งปีไม่อ่อนโยนเลยแม่
มีคนในวงการบันเทิงของเราเลิกรากันไปหลายคู่
นี่ชูมาสิบนิ้วเนี่ยยังไม่พอเลยนะ
จะมีคู่ไหนยังไงกันบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ตัวมัมของวงการบันเทิงเปิดต้นปีมาก็ฟ้าผ่าแรง
ทิมแทงใจ เอฟ ซี แม่อ้ำพัชราภาที่ออกมาประกาศความโสดด้วยเหตุผลที่ว่า
มีปัญหาเรื่องเดิมๆและไม่สามารถเดินหน้ากับไฮโซโพกต่อได้

ไม่ต้องรอให้ใครเปิดก่อนก็ยอมรับเลยว่า
รักของเธอกับสงกรานที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนั้น

ส่วนสาเหตุก็มาจากปัญหาสะสม
แต่ไม่มีการแก้ไข
ด้านมัมพลอยเชอร์มานไม่ได้มายืนยันสาเหตุจบรักครั้งเก่าคอดีน
แต่ขอป่าภาพสารพัดทริปหวานหวาน
ด้วยคนข้างใจคนใหม่โต้งทูพี

ชาวเน็ตให้มูฟออนจากรักครั้งเก่าแบบอัตโนมัติ
ฝากคู่รักขาเตียงหักที่เคลียร์ชัดว่าความสัมพันธ์ข้างหน้า
ไม่มีคำว่าเราเหลืออยู่อีก คือคู่ของพอลล่าและเอ็ดเวิร์ด
เช่นเดียวกับคู่ของหนิงและจินจริน
เหลือไว้เพียงคำว่าพ่อและแม่ของลูก
ซึ่งน้องนิรินก็รับทราบกับการตัดสินใจของคุณแม่มาโดยตลอด
ส่วนสาวนิ้งเองก็อยากใช้สิทธิ์เมียหลวงให้กฎหมายดำเนินการกับบุคคลที่สามค่ะ
พลังแรงเชียร์จากโซเชียลส่งไปไม่ถึงคู่หวานที่ครองใจชาวเน็ต
เริ่มกันที่คู่นิกกี้ก้อยแม้จะจบความสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่ก็ยังมีลมใต้ปีกบางส่วนที่คอยหนุนให้นิกกี้นั้นง้อก้อยให้สำเร็จค่ะ
ส่วนขวัญใจชาวติ๊กต๊อกอย่างแกรนเดอร์สตาร์และเด่นคุณ
แม้จะเปิดใจผ่านสื่อกันคนละครั้งแม้ว่าจะจบลงด้วยดี
แต่ต่างฝ่ายก็ต่างต้องผ่านความเสียใจไปอย่างยากลำบากด้วยเช่นกัน
คู่รักมาราทอนแต่ไปไม่ถึงประตูวิวาโบเบนเจวันก๊อตจิรายุ
ที่ได้รับการเปิดใจจากฝ่ายหญิงจบเพียงสั้นว่าไม่ขอระบุสาเหตุ
นอกจากนี้ยังมีคู่รักนักแสดงอย่างกรีนธันวาและคู่ของโหนเจดา
ก็นับว่าเป็นคู่รักที่ดูใจกันมาอย่างยาวนาน
แต่ก็ต้องขอลดความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนที่หวังดีต่อกัน
ปิดท้ายที่ความสัมพันธ์ของเป้อารักษ์และมิเรียมนางงามคนสวยที่ต้องปิดฉากลงอย่างน่าเสียดาย
เพราะดูแล้วคู่นี้ไลฟ์สไตล์เข้ากันแต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้เหตุผลจริงของเขา
ว่าทำไมถึงไปต่อกันไม่ได้ค่ะ